คุณผู้ชมฮะวันนี้มีการประชุมคอรมอลนายกรัฐมนตรี

เป็นประธานการประชุมแบบ video conference

เรื่องเกี่ยวกับมาตรการการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน

จะมีมาตรการอะไรมาเยียวยามาช่วยเหลือกันบ้าง
ใช่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าไฟ
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
ผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสที่ตึกพักดีบดิน
ก็ย้ายจากเดิมที่จะใช้ห้องประชุม ห้าศูนย์

ซึ่งแม่บ้านบางรายปฏิบัติหน้าที่ในตึกบัญชาการหนึ่ง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยใช้ในการประชุมคอรมอลด้วย
มันก็เลยต้องมีการย้ายการวีดีโอคอนเฟอร์เนสกันนะครับ
สำหรับวาระการประชุมคอรมอลวันนี้นะฮะ

แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาด
ของเชื้อโควิด สิบเก้า ในรอบล่าสุด
เช่นมาตรการด้านการเงินมาตรการด้านสินเชื่อ

รวมถึงมาตรการในการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน
เช่นการลดค่าไฟเป็นเวลา สองถึงสาม เดือน
มาตรการการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ

อย่างเช่นโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะมาไหมเนี่ยนะครับ

การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
จะนำข้อเสนอของกระทรวงพลังงาน
เรื่องมาตรการลดค่าไฟฟ้าระยะเวลา สอง เดือน
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้
ใช้งบประมาณรวมกว่า แปดพัน ล้านบาทนะครับ
ซึ่งเป็นเงินของพรกรกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท
ตามกรอบการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
ซึ่งเป็นมาตรการรูปแบบเดียวกับการช่วยเหลือ

โดยจะใช้ฐานค่าไฟเดือนเมษายนที่ผ่านมา
เป็นเกณฑ์ในการคำนวณแบ่งเป็นสามมาตรการดังนี้นะครับ
มาตรการที่ หนึ่ง คือผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท หนึ่งจุด
ค่าไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยแรก รวมค่าบริการ
นี่นะคะก็คือผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน๑๕๐หน่วยต่อเดือนนะคะ
ใช่ครับแล้วก็กลุ่มที่สองคือผู้ใช้ไฟฟ้าบ้าน
อยู่อาศัยประเภท หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม
ค่ะ หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็คือใช้ไฟเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน
ส่วน หนึ่งจุดสาม ก็คืออัตราตามช่วงเวลาของการใช้
ใช่กลุ่มนี้นะฮะจะได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้า
ก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม
หากมีหน่วยการใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับเดือนเมษายน
ก็จะคิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริงประจำเดือนนั้นๆนะครับ
แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือผู้ใช้ไฟฟ้ากิจการขนาดเล็ก
ประเภท สองจุดหนึ่ง และ สองจุดหนึ่ง
ไม่รวมส่วนราชการและก็รัฐวิสาหกิจนะครับ
ก็จะได้รับค่าไฟฟ้าฟรี ห้าสิบ หน่วยแรก
เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ในขณะนี้เองนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งดำเนินการ
มาตรการทางการเงินการคลัง
เพื่อช่วยเหลือให้เงินเยียวยาประชาชนที่เดือดร้อน
รวมถึงทางสถาบันการเงินของรัฐ
ในการปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินวงเงินกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทด้วยนะครับ
รวมทั้งขยายเวลาพักชำระหนี้ให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วย
ส่วนโครงการคนละครึ่งเราชนะหรือว่ามาตรการใหม่ที่จะกระตุ้น
ให้ผู้ที่มีเงินออมนำออกมาใช้จ่ายนั้นนะครับ
ก็จะมาตามหลังการออกมาตรการเยียวยาไปแล้ว
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วครับว่า
รัฐบาลจะเคาะมาตรการใดออกมาก่อนมาตรการใดออกมาหลัง
แล้วก็มาตรการใดที่จะเอามาเยียวยาประชาชนนะครับ